คุณผู้ชมครับโขนเป็นมหรสบหลวงนะครับ
ใช้แสดงในพระราชพิธีสำคัญสำคัญ
ตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอายุทยา
และยังนับเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์ด้วยครับ
ซึ่งในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
จัดให้มีการแสดงโขนชุดพระรามข้ามสมุทรยกรบรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
โดยจัดแสดงที่บริเวณพระที่นั่งทรงธรรมหน้าพระเมรุมาตร

ส่ง โรด
ทรง อินทรา
ภาคโขนนี้ที่ภาคโดยทรงพลตาดเงิน นาฏศิลปินอาวุโส ผู้ภาคเจรจา
เป็นหนึ่งในตอนสำคัญของการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดพระรามข้ามสมุทร
ที่จะจัดแสดงบริเวณพระที่นั่งทรงธรรมหน้าพระเมรุมาตร
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
เนื่องจากโขนชุดนี้เป็นเป็นชุดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงโปรดให้เราแสดงอยู่ในการต้อนรับพระราชอาคันตุกะ
เวลามาเยือนประเทศไทยอยู่เนืองๆนะครับอยู่บ่อยๆแล้วก็ทรงมีพระวินิจฉัยเรื่องเกี่ยวกับท่าท่าเต้น แล้วก็เครื่องเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆ
ให้กับกรมศิลปากร ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันสูง เราก็นำมาปรับแก้แล้วก็นำไปแสดง

สำนักการสังฆีตกรมศิลปากรได้ปรับกระบวนการท่ารำ
และบทประพันธ์บางช่วงบางตอนใหม่
เพื่อให้เกิดความกระชับเหมาะสมกับระยะเวลาที่จัดแสดงและสมพระเกียรติ
โดยการภาคเจรจาถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของการแสดงโขน
เพราะตัวละครโขนทุกตัวต้องสวมหัวโขน
ไม่สามารถสื่อสารด้วยเสียงหรือสีหน้าได้
ผู้ภาคเจรจาจึงต้องทำหน้าที่แทน
การแสดงอารมณ์ผ่านกระบวนท่ารำเป็นอีกสิ่งสำคัญ
ที่ผู้แสดงจะต้องเข้าใจในบทละคร
และเตรียมความพร้อมทางร่างกาย
เพื่อถ่ายทอดออกมาผ่านท่ารำ
โขนใส่ศีรษะการหายใจมันจะไม่ปกติเท่ากับคนทั่วไป
อันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเรา เราพักผ่อนไม่พอ
หรือเราเตรียมตัวไม่ดีพอเนี่ย
เราจะเหนื่อยเพราะเราจะเหนื่อยทุกอย่างมันจะหมดเลย
สมองเราก็จะเบลอบทก็จำไม่ได้
ท่าก็ออกมาไม่ตรงกับบทร้องมันจะมันจะสัมพันธ์กันหมดเลย

บริเวณท้องสนามหลวงด้านทิศเหนืออีกหลายชุด
ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิจพระบรมราชินีนาฏ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ซึ่งแต่ละตอนจะมีฉากและเทคนิคแสงสีเสียง
มาประกอบการแสดงด้วย

และยังถือเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์
ตัวละครเอกของสำนักการสังฆีตทุกคน
ต่างได้เคยแสดงโขนถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า หลายต่อหลายครั้ง
แต่ครั้งนี้แม้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้แสดงโขนถวายหน้าพระเมรุมาตร
ทุกคนตั้งมั่นที่จะแสดงอย่างสุดความสามารถ
มันเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจลึก
กับความรู้สึกเสียใจที่ที่ต้องทำงานนี้นะครับ
แต่ก็ทุกคนก็เต็มที่กับงานนี้ครับ
มันเป็นเหมือนพลังที่ เราจะต้อง สืบสาน
โขนและนาฏศิลป์ต่อไปจนจนเราเล่นไม่ไหว
หรือจนเรา ตายจากโลกนี้ไปให้มันให้มันอยู่คู่กับแผ่นดินไปตลอดครับอืม
เพราะท่านเป็นคนรักนาฏศิลป์รักรักการแสดง
นักแสดงทุกคนปฏิญาณตนว่าจะสืบสานการแสดงนาฏศิลป์ไทย
การแสดงที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงโปรด ให้อยู่คู่แผ่นดินไทยสืบต่อไป